เอาล่ะเราจะไปเริ่มกันที่วัดปฐุมวนาบราม

มีการจัดงานสงกรานวิถีไทย
ใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัย
และแน่นอนช่วงสงกรานช่วงปีใหม่ไทยนี้
พุทธศาสนิกชนประชาชนหลายท่าน

เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่

คุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธินะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดปฐุมวนาราม
เชิญฮะคุณเชิญครับนิวนาวฮะ

หรือว่าวัดสาปฐุมอากาศกำลังดีนะคะ

ส่วนด้านหลังของดิฉันที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ
ก็คือพระอุโบสถภายในนั้นประดิษฐานพระสายค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญ
สมัยอาณาจักรล้านนาปฏิสถานอยู่ภายใน

ก็มีชาวไทยและชาวลาวที่นับถือเดินทางมาสักการะอย่างต่อเนื่องนะคะ
บรรยากาศของวัดแห่งนี้ร่มรื่นแล้วก็สงบมากเลย
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยู่ใจกลางเมือง

ที่มีประชาชนนิยมมาทำบุญตักบาทในช่วงวันสงกราน

เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวด้วยค่ะ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
พุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้ารูป
บริเวณสาลาพระราชศรัทธา
ภายในสวนป่าวัดปฐุมวนารามราชวรวิหารค่ะ
ส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัวนะคะ
ตั้งใจมาทำบุญในวันปีใหม่ไทย
และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองด้วยค่ะ
คนที่เลือกวัดนี้ก็เพราะว่าสะดวกครับ

ก็มี มีสถานที่รองรับได้ได้ดีอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนสงกรานเองจริงก็ไม่ได้มีแพลนอะไรเป็นพิเศษครับ
แต่ว่าก็ ก็ มีที่มา ทำบุญที่วัดซึ่ง ทำบุญมาต่อเนื่องอยู่ แล้วทุกทุกทุกวันครับ ช่วงในช่วงนี้ ท่าน สาธุชนตลอด ทั้งวัน มี การก่อ เจดีย์ ทราย ส่งน้ำพระ
สำหรับวัดประทุมวนารามราชวรวิหารนั้นเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแห่งหนึ่งนะคะ
เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
เพื่อพระราชทานแด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีค่ะ
นอกจากนี้วัดยังตั้งอยู่ใจกลางเมืองการเดินทางสะดวกสบาย
จึงมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่ก็หันมาทำบุญเข้าวัดเป็นจำนวนมากขึ้นด้วย
อีกหนึ่งประเพณีที่นิยมทำกันในช่วงสงกรานก็คือการขนทรายเข้าวัด
ตามความเชื่อโบราณเพื่อเป็นการชำระหนี้สงฆ์นะคะ
ซึ่งที่วัดปฐุมวนารามแห่งนี้ก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
รวมไปถึงการทำบุญไหว้พระส่งน้ำหลวงพ่อเสริมองค์จำลอง
และพระพุทธปฏิมากรโบราณซึ่งทางวัดนั้นจัดเป็นธรรมเนียมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะ

รัฐมนตรีประหลัดอธิบดีและผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม
รวมถึงคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างก็จะมาร่วมงานสงกรานส่งน้ำพระก่อเจดีไซน์
พร้อมกับชิมอาหารขนมไทยโบราณและชมการแสดงทางวัฒนธรรม
ทั้งการรำวงย้อนยุคแล้วก็การละเล่นพื้นบ้านด้วย
ซึ่งงานในวันนี้ก็จะมีจัดอย่างต่อเนื่องนะคะไปตลอดทั้งวัน
รวมถึงจัดจนไปถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้ด้วยค่ะ
และด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะเราจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปจำลอง
สามองค์นั้นก็คือพระเสริมพระศุกร์พระสัยนะคะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวอีสานเลื่อมใสสัทธา
โดยที่ประชาชนสามารถมาส่งน้ำพระด้วยการนำดอกบัวนะคะมาส่งน้ำ
และก็สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้ค่ะ
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศสงกรานวิถีไทยใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัย
รายงานสดจากวัดปฐุมวนารามค่ะ
ขอบคุณคุณสุภานีด้วยนะคะ จุดนี้มีงานทั้งวันเลย ตลอดทั้ง สาม วัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ
นอกจากไปทำบุญตั้งแต่เช้าแล้วก็มีกิจกรรมทั้งวันก็คือการก่อกองทรายนี่กิจกรรมสำคัญของสงกรานนะคะ
นอกจากนี้ก็มีพระพุทธรูปให้ไปกราบขอพรให้ไปส่งน้ำด้วยวัดปฐุมวนาราม ใช่